ไปดูจังหวะศอกงัดทัดมาลาของนักชกจากขอนแก่นนะครับ
ติดตามได้จากคุณเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีครับ

น้ำเงินพงศักดิ์เล็กพิกัด เจ็ดสิบสองจุดห้า กิโลกรัม
มุมแดงนี่ชกสองชนะหนึ่งแพ้หนึ่งมีสามแต้มครับ
น้ำเงินชกสองแพ้สอง ศูนย์คะแนนครับ

เดินเข้าหาโอ้โหหมัดขวาลำตัวครับ

เด็กฉะเชิงเซาว่ายังไงโดนเข้าไปจังหนับหรือเปล่าครับ

กรรมการอนันต์เปี่ยมสุขคนครับจับแยกออกมาก่อน
น้ำเงินโดนแล้วไม่ทอนครับ

บนเวทีหมัดขวางัดศอกซ้าย

มาชุดใหญ่เลยครับมาเป็นยาชุดตำราหลวง

งัดเข้าไปเต็มกระโดงคาง

แบบนี้ครับแต่อันนี้โดนศอกนะครับ

ถ้ามีเชือกนี่ตกเวทีเลยนะครับ
หนักแรงมากๆครับลูกนี้